คุณผู้ชมครับส่วนที่โดนใจแน่เลยนะคืองานศิลปะที่น้องหนูกลุ่มนี้
ที่จังหวัดพิษณุโลกเขารังสรรค์ขึ้นมาโอ้โหวาดได้อย่างสวยงามนะครับบนฝาผนังโรงเรียนเอ้าแต่สวยงามขนาดไหนไปติดตามครับ นี่ครับชุมนุมกันเลยฮะมาร่วมกันวาดภาพนะครับที่โรงเรียนวังทองพิทยาคม
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกครับโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนชื่อดังนะ
ของจังหวัดพิศนุโลก ใช่ครับสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็น้องนักเรียนที่นี่เขาก็พากันเลยนะพากันมาขนถังสีครับ
มาสร้างงานศิลปะวาดภาพเป็นรูปสามมิติบนผนังแล้วก็อาคารของโรงเรียน
เฮ้ยมันสวยงามไม่แพ้มิวเซียมสามมิติหลายจุด
ในประเทศไทยที่เคยมีกันมา
เพื่อให้นักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงานกันอย่างเต็มที่
ก็มีแรงบันดาลใจต่างนะครับ
ที่ได้พบเห็นแล้วก็คิดว่าจะสร้างความสุขให้กับ

รวมไปถึงบุคลากรในโรงเรียนอีกด้วย
เรียกได้ว่าเป็นการสร้างความสุขผ่านรูปภาพ
ที่เป็นสามมิติ ก็แบบตื่นตาตื่นใจไปด้วยนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนนะก็อยากจะฟังเสียงน้องหนู
มายืนยันหน่อยว่าเอ๊ะทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันได้อะไร
แล้วก็เริ่มแบบว่าคุยกันว่าเราจะแบบวาดภาพที่ตรงไหน
ร่างภาพมีการวางแผนแบบหลาย ๆ อย่างก็พึ่งความสามัค
คีแล้วก็แบบได้ทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่างมากเลยค่ะ
เป็นไงได้ฟังเสียงน้องเขายืนยันแล้วนะครับ
ใช่ไม่ได้มาวาดเขียนกำแพงมั่วด้วยนะคะคุณ
ที่คุณชนะเคยทำตอนเด็กไม่ใช่แบบนั้น
เลิกทำแล้วเลิกทำแล้วเลิกทำ
เลิกทำ เลิกทำแล้ว เลิก ทำที่กำแพงโรงเรียนมาทำที่กำแพงบ้าน ใช่

ถึงว่าคุณแม่บ่นเหรอช่วงนี้

เขาบอกว่าที่มันสวยงามได้ขนาดนี้เขาใช้โปรแกรมช่วย

ออกรูปแบบออกมาก่อนวางให้มันเป็นโคร
ร่างออกมาแล้วค่อยวาดมันลงไปแล้วก็ค่อยละเลงสี
นี่เป็นการสร้างความสามัคคีได้อย่างดี

เขามากันเป็นแก๊งเป็นกวนมาช่วยกันทำนะครับ

แล้วก็รูปพวกนี้มันเป็นรูปที่บ่งบอกถึงสถานที่ท่องเที่ยว
ในจังหวัดพิศนุโลกที่เป็นชื่อดัง
อย่างเช่นน้ำตรง น้ำตก น้ำตกน้ำตกน้ำตกปอย ที่ไหน บ้าง นี่ไง
หรือว่าเป็นรูปช้างก็มีเหมือนกัน
นี่เห็นไหมน้องเขาพอไปยืนถ่ายรูป

มันเป็นสามมิติจริงอะค่ะ

สำหรับน้องโรงเรียนวังทองพิทยาคมนะครับ

ว่าเวลาไปถ่ายรูปที่พิพิธภัณฑ์ที่เป็นสามมิติ

เหมือนอยู่แบบน้ำตกจริงก็ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็ไม่แน่นะน้องเหล่านี้อาจจะเป็นศิลปิน

ศิลปินที่ได้รับรางวัลระดับโลกก็ได้นะ

มีพื้นที่แบบนี้ให้เขาได้เรียนรู้ได้สร้างสรรค